ร้อยห้าสิบนะคะ ใหญ่ไหมคะ เห็ดเผาะ ที่จริงมันกับแพงอยู่เด้อค่ะคัน
อี ป้า

ฉันว่าเธอบ้านนอกสรุปฉันคนในกรุงถือต้มติเดี๋ยวเบิ่งเนี่ย
โอ้ร้อยห้าสิบบาท
แกงแตดกับบ่ยิ้มค่ะ
ดูมึงมันยัดใส่
หมูแม่ค้ากลางป่า
อืมกูว่าอี จี พี อาร์ เอส ตัวแล้วสูกับมาตัวคนบริโภคอีกเนาะ
ร้อยห้าสิบบาทร้อยห้าสิบบาทนี่นี่นี่นี่นี่นี่แกเนี่ยเนี่ยเนี่ย
มันเกินไปบ่ค่ะ ผู้ใดไปผู้ใดต้องเบิ่งดีๆเด้อค่ะเด้
อยู่ภูพานเด้อค่ะ มื้อนี้ค่ะ ซื้อมาใหม่ๆสดๆค่ะ ใส่จั่งซี้เลย

เบิ่ง ประมาณเนี้ย พักลง สั่ง อืมอันนี้ก็สองขีดอะยกตัวสองขีดมาโชว์พี่อะยกยกยกขึ้น
โชว์โชว์โชว์โชว์โชว์นี่สองขีดแล้ว
ก็นี่ก็ร้อยนึงเขาเห็นใส่กระทงก็ดีก็ตกโลละห้าร้อยก็บ่ได้ อันนั้นเด้
ครับบางทีลุกซ้ำขายไปขายมา บางทียังน้อยบัดแถมเนี่ย
ถม นี่ที่จริงมันก็พอๆกันที่อัน เพิ่นเทออกเบิ่ง เติมไปสองสามดอกก็
ตอนนั้นน่ะที่ซื้อตอนมันแพงอีหลี ซื้อเขาเจ้าห้องกระทงอันกองนี้ร้อยห้าสิบกระทงไงก็ซื้อล่ะ ไปแกงมันนี่มันมันเป็นเทออกประมาณมันซ้ำกันกับ อืม อะพี่
ลองเทดู ลองเทออก เอาแยกมันเออแยกแยกเพราะ
แยกออกมาปุ๊บ อะ เออ ดิ นี่ ตอนที่แรกเขาบ่ใส่กระทงผมจะ
อันนี้ให้กอง กองใส่ใบตองให้ลูกค้าเบิ่งเออ
คือเฮากรองพวกเห็ดจั่งซี้ล่ะค่าเดียวกัน
ไม่กล้าก็กะเนาะฮู้ว่ามันหนักเท่าใด ส่วนมากเป็นตาชั่ง กันนี้

เฮาใส่กระทงก็ให้มันได้เป็นหกร้อยซะ

ขายขายหลาย กว่า ก็บ่เชื่อมันบ่มีผู้
เฮ็ดละโงกเขาก็เฮ็ดได้ มาจอดได้แม่ได้มากิน มาเด้อมาเด้อ เห็ดเพาะหมดแล้วหมดเลย ล้างดินออก
เคลียร์ออกมาเขาก็ต้องไปล้าง ไปกับ
เพราะ หนังค่ะหนังนี่แหละจะแพงมันจะเริ่มแก่

ก็ถูกลง บัดนี้บัดอยากได้อ่อน

จะพูดถึงว่าสอดใส่หรือบ่สอดใส่มันก็บ่แม่น
ค่ะเพราะว่าบางคนเขาก็เฮ็ดกระทง

เพราะว่าทุกคนมันก็ต้องสั่งเพราะเห็ดเผาะมันก็ราคาเดียวกันอยู่แล้ว
ที่เราซื้อออกมาจากป่าก็บัดนี้ลางคน
เอาเบิ่งกะเฮาไปเบิ่งก็คือกระทงใหญ่

คาเดียวกันแทบทุกทุกร้านอยู่แล้ว บัดนี้ก็คือต้องเบิ่งว่าเราก็ต้องคัน
ในเมื่อกระทงตัวนั้นมันหลายกว่า ก็ต้องให้เขาเทให้เบิ่งถ้าถ้า
สิว่าเออพอดีก็ต้องถามแม่ค้าว่าเป็นหยังคือห้องกระทง
เพราะว่าลางคนก็สิว่าฮ้องเพราะว่าโชว์คันคันเฮ็ดกระทงต่ำคนก็
บ่เห็นเห็ดเพาะบ่เห็นเห็ดพวกที่เฮาโชว์แม่นบ่ล่ะลางคนเขาก็ฮ้อง
โชว์ขึ้นให้มันสูง เป็นการดึงดูดลูกค้า คนซื้อก็ต้องเบิ่งว่าก็ต้อง
แล้ว เพราะว่าสิเป็นหมองเดียวหมองนั่นได้หลายหมองนี่หน่อยบัดเฮาบอกว่าอันอันที่เพิ่นหลายๆเพิ่นก็ฮ้องกระทงเด้อเพิ่นก็บ่เชื่อบัดพอเวลาไปซื้อแล้วก็กลับมาด่าเฮาบัดนี้ ก็จังซี่ ตอนนี้ก็ประมาณ
โลละห้าร้อยค่ะ ที่ออกใหม่ๆนี่เจ็ดร้อย กระทงหนึ่งก็ประมาณคนละคนก็ขีดขีดกว่าสองขีดก็แล้วแต่ค่ะ แล้วที่เห็น ในกระทงนึงประมาณนี้กี่ขีดครับ